รัฐต้องสูญงบปีละเกือบ แปดร้อย ล้านบาท

ทำไมต้องนำเงินภาษีไปจัดการ
หาคำตอบพร้อมกันวันพุธนี้